ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวนี้นะคะ
เข้ามาแบบชิลสบายสวมเสื้อกล้ามกระเป๋าคาดเอว โอ้แต่ข่าว

ใช่มีดไปถึงตัวเลยแล้วเข้าไปหลังเคาน์เตอร์นะคะ
แล้วพนักงานขายเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
เขาก็มีสตินะเขากดประตูล็อกไม่ให้โจรออก
แต่โจรจะออกก็เอามีดจี้ขู่ให้เปิด
นี่ค่ะสุดท้ายต้องเปิดให้ออกไปค่ะ

เนี่ยค่ะโอ้เสี่ยงจริงอันตรายมากจริงนะคะมีอาวุธมาแบบนี้

กวาดไปได้เป็นทองหนักยี่สิบเก้าบาทนะคะ
สร้อยคอทองรูปภัณฑ์เส้นละหนึ่งบาท ยี่สิบเก้า เส้น แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ตำรวจสพคูคศต้องปรบมือให้เลยนะคะ
เขาใช้เวลาห้าชั่วโมงค่ะจากเบาะแสที่มี
จริงก็รูปคมตำรวจนะตำรวจออกจากออกจากร้านทองนี้ไปห้านาที
ตอนที่เป็นสายตรวจออกไปก็เข้ามาก่อเหตุ
ตำรวจใช้เวลาห้าชั่วโมงจับค่ะจับได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ
นายอิสเรศจิตสิงอายุสามสิบเก้าปีผู้ก่อเหตุ
ไปจับได้ที่บ้านในซอยมิตรมัยตรีสามอยู่ที่เขตคลองสามวา
ของกลางได้หมดค่ะสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทยี่สิบสามเส้น
ตัวจำนำทองหกใบเงินสดหนึ่งแสนมีดปอกผลไม้หนึ่งเล่ม
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
นี่เป็นหลักฐานที่ตำรวจได้มาตอนที่ไปรวบตัวนะคะ
วันนี้ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองนะคะ
นายอิสเรศเนี่ยสารภาพบอกว่าเอาสร้อยทองไปจำนำ
จะเอาเงินไปใช้หนี้ส่วนตัวทำแผนเสร็จแล้วตำรวจก็จะนำตัวนายอิสเรศ
ส่งสารจังหวัดธัญบุรีดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานพานะ
เพื่อกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกลุ่มค่ะ
อาจมากจริงมาคนเดียวนะคะสวมชุดแบบนี้เลยค่ะ
กล้ามตัวนี้เลยนะคะถือมีดมาเล่มหนึ่งแล้วก็ข่มขู่พนักงานค่ะ